เมื่อวานประเด็นร้อนแรงในเรื่องของทีมไทยลีกนะครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับการตามสุโขทัยเชียร์ก็วันนี้ได้ติดตามกันแน่
แต่ว่าประเด็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องของอุบลยูเอ็มทีกับเรื่องของค่าตัวอาจจะไม่จบง่ายครับ
เหมือนจะมีการเคลียร์กันไปก่อนหน้านี้นะครับว่าทางสโมสรก็รับปากว่าจะไปดูแลในเรื่องของราคาค่าตั๋วที่มีราคาค่อนข้างสูงแต่
นะครับก็คือตั๋วเนี่ยราคาสูงถึงใบละ สามร้อย บาทนะครับในการเข้าชมเกมฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้า ทำให้แฟนบอลบางส่วนไม่เห็นด้วย
เพราะว่าเทียบกับบรรดาบิ๊กทีมไทยลีกอย่างเมืองทองยูเนเต็
หรือว่าบุรีรำราคาตัวยังถูกกว่าอีกครับ
ข้อมูลของทีมข่าวรวบรวมให้เกี่ยวกับราคาตัวเข้าชมนะครับ
เกมของทางทีมใหญ่อย่างแชมป์เก่าเมืองทอง

ราคาตัวสูงสุดเนี่ยสองร้อยบาทเช่นเดียวพัทยาครับ
แล้วก็ชมบุรีรวมถึงสโมสรเชียงรายยูเนเต็ด
ทีมที่ทุ่มซื้อนักเตะผู้เล่นใหม่มาจำนวนมาก
ราคาตัวนะครับยังเก็บเพียงแค่สองร้อยเท่านั้น
ขณะที่ยอดทีมแห่งภาคอีสานอย่างบุรีรำครับบัตรเข้าชมแพงสุด

เรียกได้ว่านี่คือมาตรฐานของบรรดาสโมสรส่วนใหญ่ในไทยลีกที่ยึดราคานี้นะครับ
ส่วนสโมสรที่มีราคาตัวเข้าชมการแข่งขันถูกสุดก็คือ
สโมสรซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรประการหรือว่าโอสถสภาเก่า
โซนหลังประตูเนี่ยราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
เรื่องนี้ทางรองศาสตราจารย์ดรวิรศักดิ์จินารัตน์ประธานสโมสรอุบลยูเอ็มทีก็บอกนะครับว่า
สาเหตุในการกระโดดราคาตัวที่สูงแบบนี้ต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ
ผู้สับสนุนในการพาทีมเข้าสู่ตลาดหุ้นในอนาคต
ราคานี้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วแต่ว่าแฟนบอลนั้นอย่างที่ทราบกันนะครับในต่างจังหวัด
เขาก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังค์มากมายที่จะมาซื้อตัวราคาสูงขนาดนี้ดังนั้น
ก็ต้องมีการต่อต้านกันเป็นธรรมดาครับ คือมันมันเป็นเรื่องของการตลาดเรื่องของการวางแผน

สโมสรบุรีรำนะครับราคาที่เคยตั้งไว้คือห้าร้อยกับสี่ร้อยบาท
มันก็เป็นราคาพื้นฐานที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเขากำหนดเอาไว้
แต่ว่าข้อตกลงในเชิงพาณิชย์กับทางผู้สนับสนุนอีกทั้งสโมสรจะต้องดูแลค่าใช้จ่ายของทีมเยือนทั้งหมดด้วยนะครับ
นั่นคือแพงมาต้องมีเหตุผลนะครับว่าเราเอาค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป cover ให้กับทีมที่เดินทางมาเยือน
แต่ว่าในเกมไทยลีกเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายมันก็จะมีการรับผิดชอบของสโมสร
สมาคมก็จะช่วยในการดูแลอยู่บ้างแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องกลับมาคิดกันใหม่
หรือว่าสโมสรตั้งใจจะทำแบบนี้เพื่อต้องการได้จำนวนเงินที่เท่าเดิมแต่แฟนบอลลดน้อยลง
ก็น่าติดตามนะครับว่ากระแสตอบรับจะเป็นอย่างไรสำหรับเกมแรกของสโมสรอุบล ยู เอ็ม ที ครับ